พาดหัวด้านหลังเราเนี่ยหดหูนะคะ

สัตว์คู่บ้านคู่เมืองบางคนเรียกเขาเป็นพี่ใหญ่เลย
ใช่สลดพี่ใหญ่ห้าชีวิตที่ตกหลุมดินอยู่กลางป่า
ที่สำคัญน่าจะตกมานานเป็นเดือนแล้วค่ะ
เพราะว่าซากเหลือเป็นแบบโครงกระดูกแล้วคุณ
แต่ห้าตัวตกลงไปตายพร้อมกันแบบนี้

ใช่ค่ะแล้วมันก็เลยต้องหาคำตอบไง
ว่าเอ๊ะเพราะอะไรทำไมถึงมาตกหลุมดินตรงนี้
ช้างป่าห้าตัวที่ล้มก็คือมันตายแหละ
ตายอยู่ในหลุมดินขนาดใหญ่กลางป่า
แล้วก็เขียนข้อความว่าเส้นทางสู่ความตาย
ขอให้ดวงวิญญาณของพี่ใหญ่ทั้งห้าชีวิต
จงไปสู่พบภูมิที่ดีกว่าชาตินี้สาธุ
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านหัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงู
ก็คือนายพิเชษชัยสวัสดิ์รายงานให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้ทราบนะคะ
ว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติลำคลองงูได้รับแจ้ง
จากผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดบ้านชะอี้ที่อำเภอทองผาภูมิ
คือชาวบ้านเขาเดินทางไปหาของป่า
ก็เข้าไปตรงนี้ค่ะตรงป่าเหมืองสองท่อ
แล้วไปเจอเป็นหลุมใหญ่ตรงนี้
ปรากฏว่าในนั้นมองไปแล้วมันเหมือนเป็นโครงกระดูกของช้างป่าอยู่สี่ห้าตัวค่ะ

ใช่เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบนะคะ
พื้นที่ตรงนี้อยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าเขาพระฤษีป่าเขาบ่อแร่แปลงที่หนึ่ง
แล้วเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไปพบซากช้างป่าที่ตายอยู่ในบ่อเห็นไหมคะ
กราฟิกเราทำบ่อลึกสองเมตรสี่สิบเซนติเมตร
แล้วช้างทั้งห้าตัวเนี่ยสภาพคือมันเน่าเปื่อยจนเหลือแต่โครงกระดูกอะค่ะ

ก็คาดว่าน่าจะตายมาแล้วไม่ต่ำกว่าสองเดือนนะคะ
แต่ว่าจากขนาดของซากศพ
คือเขาบอกว่าเป็นช้างโตเต็มวัยสองตัว
แล้วก็ช้างรุ่นช้างวัยรุ่นตัวหนึ่ง
แล้วก็ยังมีลูกช้างอีกสองตัว ใช่นะครับ
ทีนี้ทางหัวหน้าพื้นที่หัวหน้าอุทยานแห่งชาติลำคลองงู

ว่าเหตุใดช้างเหล่านี้ถึงตกไปตรงนี้รู้ไหมคุณ
คือเขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้มันเหมือนเป็นพื้นที่เหมืองเก่านะครับ
แล้วก็มันมีลักษณะของดินที่มันยุบตัว
เป็นผลมาจากการทำเหมืองใต้ดินในอดีต
ซึ่งตรงนี้มันจะมีลักษณะเป็นดินยุบอยู่บ่อยครั้ง

นี่คุณก่อนที่บรรดาพี่ใหญ่เนี่ยจะกลายเป็นแบบ
กลายเป็นศพ กลายเป็นซากเนี่ย
นี่บรรดาพี่ใหญ่เขาก็ลงมาที่หลุมแบบนี้นะ
แต่เจ้าหน้าที่คาดว่าขึ้นไม่ได้
เพราะเกิดหลุมยุบตัวเพิ่มขึ้นไปอีก
คุณแล้วตรงนี้คือมันไม่ใช่เป็นหลุมเดียวไง
มันเป็นลักษณะแบบดินยุบหลายหลุมด้วยค่ะ
พอไปเหยียบแล้วก็คงแบบด้วยน้ำหนักตัว
เขาบอกลักษณะดินยุบตัวตรงพื้นที่นี้
อันตรายต่อทั้งสัตว์ทั้งมนุษย์ด้วย
ทั้งชาวบ้านชาวไร่ชาวนาที่จะเข้าไปตรงพื้นที่
ดังนั้นตอนนี้มีการเห็นควรให้ผู้นำหมู่บ้านเนี่ย
จัดทำป้ายเตือนภัยตรงนี้ก่อนนะครับ

ทางอุทยานจะได้ดำเนินการโรยปูนขาว
แล้วก็ดำเนินการตามหลักวิชาการเลยนะ
แล้วก็ร่วมกับชุมชนในการดำเนินการฝังกลบต่อไปนะฮะ
โอ้โหสะเทือนใจเหมือนกันนะคุณนะ
ช้างป่าทั้งห้าตัวตายพร้อมกันแบบนี้นะครับ

ในเพจช้างป่าห้วยเขย่งทองผาภูมิกันเยอะเลย
บอกว่าโอ้โหพี่ใหญ่ทำไมพี่ใหญ่ถึงตายห้าตัวนะฮะ
ดายช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็พื้นที่จุดที่มันเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยนะคะ
ทางผู้ใหญ่บ้านเองเขาก็มีการประสานทำป้ายเตือนแล้วไง

เพราะอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่อันตรายกับสัตว์อย่างเดียว

เป็นเส้นทางที่พอเดินตกลงไปในหลุมยุบตรงนี้
ก็กลายเป็นทั้งห้าชีวิตก็สูญเสียไปนะฮะ
ก็เหมือนกับที่เขาโพสต์ไว้ในเพจช้างป่าห้วยเขย่งนี่แหละค่ะ